เบื้องต้นเป็นเหตุอ่า
แก๊สรั่วไหลในซอยบางพลีพัฒนา
อยู่ระหว่างใช้น้ำหล่อเลี้ยง
พอเลยนะดี นี่นะถ้าจะตายไม่ได้เนี่ยเออไม่ได้เลย รักเขาหมดเลย
เห็นอะไรไม่ได้ ช่วยเขาดึงสายเหรอ ดึงสายก่อน จอดเดี๋ยวถล่มเท้า แรงงาน
สวัสดีครับ